ดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนครราชศรีมาบ้างนะคะมีหนุ่มใหญ่คนนึงเมาค่ะ
แล้วก็เข้าไปทักคนผิดปรากฏว่าถูกแทงจนเสียชีวิตกลางถนนเลยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจสามารถจับกลุ่มมือแทงได้แล้วก็อ้างบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยเมาแล้วก็มาพูดคุยไม่รู้เรื่องนะคะ ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันต่อเลยค่ะ
นี่เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสถานช่วยกันปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนายสายันสะพรม
อายุ สี่สิบสาม ปีชาวจังหวัดขอนแก่นที่นอนอยู่บนพื้นถนนสภาพถูกแทงบริเวณหน้าอกด้านซ้ายหนึ่งแผล
เลือดไหลนองเต็มพื้น โดยกู้ภัยปั๊มหัวใจนานกว่าสิบนาทีแต่ก็ไม่สำเร็จ
สุดท้ายนายสายันเสียชีวิตในที่เกิดเหตุบริเวณกลางถนนในซอยเบนจรงแปดทับสอง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเหตุเกิดช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
จนเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนแกะรอยติดตามคนร้ายกระทั่งจับกลุ่มนายแกะหรือนายวิชัยแผ่วสูงเนินอายุ ยี่สิบหก ปี
ผู้ก่อเหตุในที่บ้านเกิดในอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชศรีมา
พร้อมอาวุธมีดที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งเล่มจึงยึดไว้เป็นหลักฐานก่อนควบคุมตัวไปสอบสวน
แม้ผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตจะไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ด้วยเหตุเพียงเพราะผู้ตายเดินเข้ามาแล้วทักชื่อผิด
ก็เป็นแรงจูงใจที่ทำให้ผู้ก่อเหตุคว้าอาวุธมีดที่พกติดตัวมาด้วยวิ่งไล่แทงผู้เสียชีวิต
ล้มลงไปนอนจมกองเลือดและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากการสอบถามนายวิรัตภูมิยางอายุ สามสิบสี่ ปีผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุตนเองและผู้ก่อเหตุได้มานั่งดื่มสุรากันตรงบริเวณด้านหน้าหอพัก
ต่อมาผู้ตายเดินมาในลักษณะเหมือนกับคนเมาและเปิดประตูรั้วเข้ามาก่อนทักชื่อของตนเองผิด
ตนเองและผู้ก่อเหตุจึงบอกให้ผู้ตายออกไปแต่ผู้ตายยังไม่ยอมออกและยังมีการพูดจาเหมือนจะขอกินเหล้าด้วย
จากนั้นทั้งสองเริ่มมีปากเสียงกันก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะลุกขึ้นชกผู้ตาย
ระหว่างนั้นก็หยิบมีดพับที่พกมาในกระเป๋าแทงเข้าไปหนึ่งครั้งแต่ไม่โดน
ผู้ตายจึงวิ่งหนีไปชนประตูเหล็กก่อนจะวิ่งต่อไปอีกประมาณสิบเมตร
เสียหลักล้มลงกลางถนนผู้ก่อเหตุจึงวิ่งตามไปแล้วใช้มีดแทงเข้าที่บริเวณหน้าอกหนึ่งครั้ง
ตัดเข้าคั่วหัวใจก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

น้องเขาก็เลยทักว่าเฮ้ยพี่ไม่ใช่นะเนี่ย

พี่เขาเลยพูดไปว่าเออขอโทษพี่จำผิดแล้วกัน

ก็มีการจับแย่งอะไรกันอย่างนี้ปั๊บ
เลยวิ่งไปห้ามวิ่งไปห้ามปุ๊บ
พอล้มก็วิ่งไปแทงซ้ำไงครับพอล้มก็วิ่งไปแทงครับอืม

ในขณะที่แม่ของนายแกะซึ่งเธอเล่าให้ฟังว่า
หลังจากที่ลูกชายปลดประจำการทหารลูกชายก็ไม่ค่อยอยู่ที่บ้าน
เนื่องจากมีแฟนอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ส่วนในวันเกิดเหตุเธอไม่ทราบว่าลูกชายไปแทงคนจนเสียชีวิต
แต่ทราบเพียงว่าในช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็น
มีตำรวจเข้ามารอที่บ้านจนช่วงหัวค่ำลูกชายกลับมาที่บ้าน
เธอก็ไม่ได้คุยอะไรกับลูกชายจนกระทั่งช่วงเวลาห้าทุ่ม
ก็มีตำรวจเข้ามาจับกลุ่มลูกชายที่บ้านทำให้เธอรู้ว่าลูกชายไปทำอะไรมา
เมื่อวานหลังจากที่เขากลับเข้ามาถึงบ้านนี้เราได้คุยกับเขาไหมแม่ ตอนแรกนั้นได้คุยจังหน่อยเขาก็นึกว่าคุณตำรวจก็ไปแล้วใช่ไหมทีนี้ฉันก็นอนว่าจะไปทำงานที่เที่ยงคืนนะคะ ไปห้าห้าทุ่ม อืมแต่ว่านอนรับแล้วก็ไม่รู้ไงเพราะเขามา พี่สาวเขาอยู่เลิกงาน
พอดีสี่สี่ทุ่มลุงแสเขาอย่างนี้ถ้าไม่กินเหล้าเขาก็ไม่เป็น
ส่วนความคืบหน้าทางคดีพันธ์ตำรวจเอกกฤติยาเหล่าประสบวัฒนา
ผู้กำกับการสพเมืองจังหวัดนครราชศรีมาได้เปิดเผยว่า
จากการสอบปากคำเบื้องต้นนายวิชัยให้การสารภาพว่า
เป็นคนลงมือก่อเหตุจริงสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากที่ผู้ตายเมาแล้วคุยไม่รู้เรื่อง
ระแวงว่าผู้ตายจะมาติดพันธุ์แฟนสาวจึงลงมือแทงจนเสียชีวิต
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครราชสีมา
วิชัย แป้นจันลาถ่ายภาพจิรายุทธบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน